พาคุณผู้ชมนะคะไปดูการทลายบ่อนกันหน่อยนะคะ
เป็นบ่อนไฮโลจัดอยู่ข้างงานศพเลยนะคะ
เฉพาะกิจเขาบุกไปถล่มเนี่ยนะคะ ได้นักพนันสิบคน
แล้วก็มีของกลางด้วยนะคะรวมถึงภาพจากกล้องวงจรปิด
เป็นหลักฐานชั้นดีเลยค่ะเห็นหน้าชัดเกือบทุกคนเลยค่ะ

พันจ่าอากาศเอกสุภโชค พรามภูลปลัดอำเภอเป็นหัวหน้าชุดปฏิบัติการพิเศษปกครองจังหวัดนครศรีธรรมราชและชุดปฏิบัติการพิเศษปกครองในอำเภอร่อนพิบูลค่ะ
นำกำลังไปบุกทลายบ่อนลักลอบเล่นการพนันไฮโล
อยู่ใกล้กับงานศพนะคะพื้นที่อำเภอร่อนพิบูรณ์นั่นแหละ
มีการกางเต็นต์นะคะแล้วก็มีนักพนันมาเล่นเนี่ย
ประมาณสามสิบคนล้อมวงกันเล่นไฮโลหน้าดำคร่ำเครียด
คิดว่าจะแทงสูงหรือต่ำดีช่วงที่คิดนั่นแหละค่ะ
เจ้าหน้าที่กระจายกำลังโอบล้อมทำการจับกลุ่ม ปรากฏว่าเมื่อนักพนันเห็นเจ้าหน้าที่บุกเข้าจับกลุ่มนะคะ
จะเห็นภาพจากกล้องนี้เป็นกล้องวงจรปิดนะ วิ่งหนีไปคนละทิศคนละทาง
เจ้าหน้าที่ก็พยายามวิ่งไล่จับกลุ่มได้มาสิบคนค่ะ
แล้วก็ได้ของกลางด้วยนะคะครบชุดเลยสำหรับอุปกรณ์การเล่นไฮโล
จากการตรวจสอบค่ะพบกล้องวงจรปิดอีกสองชุดติดตั้งอยู่ที่บริเวณรอบบ่อน
เพื่อป้องกันการโกงการพนันในช่วงที่มีเวลาการเล่นนะคะ
เจ้าหน้าที่เอาภาพมาเป็นหลักฐานเลยชัดมาก
จากนั้นควบคุมตัว นักพนันทั้งสิบคนไปสอบสวนที่ที่ว่าการอำเภอร่อนพิบูลนะคะ
โดยผู้ต้องหาทุกคนให้การรับสารภาพตลอดข้อกล่าวหาค่ะ